ถึงเรื่องของปลาแล้วจะพาไปทานอาหารที่ตอนนี้ฮิตมาก
แล้วก็แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลเลย
กับเมนูข้าวปลาแกะค่ะ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ก็มีอันไหนแกะไม่เห็นแกะเลยเนี่ย แกะยังไงไม่เห็นมีล็อกแบะแบะแบะแบะแกะแกะแกะ ก็แกะอยู่นี่ไง ไม่ใช่แกะแบบนั้นไม่ใช่แกะแบะแบะแพะแกะแต่นี่คือปลาที่เขาแกะมาให้คุณเวลาเรา
กินปลาคุณขี้เกียจแกะไหมเอาตรง เอาพูดตรงๆถ้ามีแต่เนื้ออย่างเดียวก็สบาย เออและเนี่ย ไปซื้อปลา
ที่ไหนไปซื้อข้าวกับปลาที่ไหนเขาจะแกะให้คุณ นี่ไงคะอยากกินข้าวกับปลาทอดแต่ขี้เกียจแกะต้องมาร้านนี้ข้าวปลา ก็ไม่มีร้านไหนแกะให้นะ
ร้านรถเข็นเล็กอยู่ใจกลางกรุงนะเขาขายข้าวปลานินทอดอะคุณแต่ความพิเศษของร้านนี้ก็คือ
ร้านอะเขาแกะปลาให้แกะเหมือนแม่แกะให้กินตอนเด็กๆ เลย ใช่ไหม คุณแล้วก็ราดข้าวไปแล้วก็ราดน้ำจิ้มเนี่ยเป็นเป็นเหมือนน้ำปลาพริกอะ ใช่ไหมคะแล้วก็โอ้ยตายแล้วคุณเอาจริงๆนะ เออนึกถึงจริงๆอะ เนาะ
คนอยากกินปลาไม่ชอบแกะมันเลอะเทอะมันเปื้อนมือต้องพึ่งคุณป้าร้านนี้ แล้วเมนูเนี้ยมันดูเป็นเมนูง่ายๆอะแต่มันเข้าถึงปากท้องเราได้ทุกเพศทุกวัยแล้วมันอร่อยแล้วมีประโยชน์คุณนึกออกปะแล้วทาน
ง่ายอะเมนูแบบสิ้นเดือนก็ได้อะคุณคุณป้าเจ้าของร้านเขาบอกว่าแนวคิดก็คือมีน้องพนักงานออฟฟิศหลายคนอะเรียกร้องบอกว่าแกะให้หน่อยแกก็เลยเอาลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะจนแบบสุดท้ายก็เลยทำให้มีข้าวปลาแกะ
อบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากเนื่องจากว่าพลังโซเชียลไงคุณคนไปกินแล้วก็แชร์กันว่านี่เขาได้ทานข้าวแบบไม่ต้องมานั่งแกะปลาเองอะก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้น

แต่เนี่ยแกะให้ด้วยสี่สิบห้าบาท
ชีวิตมันบางทีมันต้องการแค่นี้เนอะ
ข้าวขยำปลาทอดธรรมดาราดน้ำปลาพริกอะ
งานนี้ใครไม่แกะป้าเขาแกะให้นะคะ
แกะปลานี่แหละค่ะบอกพี่กัดเลยแล้วกันเผื่อใครจะตาม
ร้านข้าวปลาแกะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เวลาหกโมงถึงบ่ายโมงเท่านั้น
อยู่ในซอยรูเบียสุขุมวิทย์สี่สิบสอง
เดินเข้าซอยมาห้าสิบเมตรไม่มีที่จอดรถ
แนะนำว่ารถไฟฟ้า
นึกว่าจะแนะนำว่าเดินไป
ลงรถไฟฟ้าดิฉันไม่รู้สถานีตรงนั้นคืออะไร
แต่ว่าเดินเข้ามาถ้าจะไปอะ
แม่แก่ให้แล้ว แต่ก็
นึกถึงตอนนั้นไงคือถ้าแม่ผมแก่นะ
ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะปลาผมอะ
มันเค็มแล้วรสชาติจะเค็มคือเค็มมือแม่เนี่ย
กินไปเถอะ เอาจริงนะถ้าดิฉันเป็นแม่คุณดิฉันจะเอาขี้เถ้ายัดปากไปด้วยเลยอะตอนแกะปลา อะป้อนเนี่ยป้อน
เอาขี้เท่าเข้าไปเลยอะ ถ้ารู้ว่าโตแล้วจะเป็นแบบนี้จริง นิ้วนิ้วแม่ผมเค็มมาก
ทำให้ปลาเค็มได้โดยไม่ต้องหมักเอางี้ดีกว่า เอออะเฮ้ยแม่เดี๋ยวหนูจัดการให้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลย